อีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับคุณผู้ชม
ก็คือการเปลี่ยนผู้นำของทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และผู้บัญชาการทหารบกที่มีการขับเคี่ยวกันจนวินาทีสุดท้าย
และถือว่าเป็นการสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับคอสชอีกด้วยครับ
เดือนสิงหาคมยังถือเป็นฤดูแห่งการแต่งตั้งโยกย้ายจัดทัพใหญ่ของทุกหน่วยงาน
โดยเฉพาะฝั่งศรีกากีเป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ที่ต้องบันทึกไว้
เมื่อพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาหรือบิ๊กแป๊ะ
สามารถใช้กำลังภายในผงาดขึ้นมาดำรงตำแหน่ง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลำดับที่ สิบเอ็ด ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และยังเป็นผู้นำศรีกากีที่มีอายุน้อยที่สุด
เหลืออายุราชการมากที่สุดถึง ห้า ปี
ซึ่งเส้นทางในการเข้ามาดำรงตำแหน่งนี้ของบิ๊กแป๊ะเอง
ก็ข้ามอาวุโสรุ่นพี่มาถึงสี่คน
แต่ด้วยความที่เป็นบุคคลซึ่งมีผลงานในการปราบปรามอย่างต่อเนื่อง
จึงทำให้แรงต่อต้านในองค์กรมีน้อยลง
แต่หลังจากนี้คงต้องจับตามองว่าบิ๊กแป๊ะจะอยู่ในตำแหน่งอาถรรพ์นี้
ครบเกษียณอายุราชการหรือไม่
เช่นเดียวกับการจัดฐานอำนาจภายในกองทัพประจำปี สองพันห้าร้อย
นับได้ว่าดุเดือดและขับเคี่ยวจนวินาทีสุดท้าย
ระหว่างพลเอกปรีชาจันโอชาน้องชายแท้ๆของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
และพลเอกธีรชัยนาควานิชน้องรักบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
แต่ด้วยกระแสข่าวสืบทอดอำนาจและมองถึงความไม่เหมาะสม
หากพลเอกประยุทธ์แต่งตั้งน้องชายนั่งตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก
ส่งผลให้เกิดแรงต่อต้าน
จึงทำให้ชื่อของผลเอกธีรชัยนาควานิช
ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกซึ่งเป็นนายทหารสายบุรพาพยักษ์
ผงาดขึ้นในตำแหน่งผบทบได้สำเร็จ
และสาเหตุที่ต้องถูกจารึกไว้ในบันทึกไทยประจำเดือนสิงหาคม
ก็เพราะทันทีที่พลเอกธีรชัยก้าวขึ้นสู่ตำแหน่ง
แรงกระเพื่อมในกองทัพบกก็เกิดขึ้นทันที
ทั้งการยกเลิกคำสั่งแต่งตั้งคนสนิทของอดีตผู้บัญชาการทหารบกคนเก่า
แถมเตะคนของฐานอำนาจเดิมกระเด็นกระโดนไปคนละทิศละทาง
ก่อนสืบสาวความไม่ชอบมาพากลโครงการอุทยานราชภักษ์
ออกมาประจานให้สาธารณชนได้รับทราบ
สร้างแรงสรรสะเทือนไปทางรัฐบาลคอสช.